ค่ะคุณผู้ชมคะจริงๆข่าวนี้เกิดขึ้นมาหลายวันแล้วนะคะแต่ว่าก็ทิ้งระยะเวลามาเพราะว่าน้องที่ประสบเหตุเนี่ย อยู่ในโรงพยาบาลหลายวันแล้วนะคะแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยก็ยังหวังอยู่นะคะว่าน้อง อาจจะกลับมาได้จะแบบไหนก็แล้วแต่เพราะว่าทำใจลำบากนะคะ พี่สาวเป็นคนเดินเรื่องซะเป็นส่วนใหญ่นะคะในการที่ให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์กับทางสื่อในขณะที่คุณพ่อคุณแม่
ก็ เราคงไม่ต้องเดานะคะว่าเป็นแบบไหนในขณะที่ ความคืบหน้าที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะก็คือรุ่นพี่นะคะก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาแล้วก็ถูกควบคุมตัวไปที่สถานพินิจนะคะ
แต่ทีนี้ในรายละเอียดของข่าวมันมันมีค่อนข้างจะกระจัดกระจายเหมือนกันนะคะว่าตกลงถูกเตะเข้าที่หน้าอกเนี่ยสามครั้งหรือว่ากี่ครั้งกันแน่และจากกี่คนด้วยนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันเหมือนถูกรีดมาว่าสามครั้งจากหนึ่งคนเพราะว่าเหมือนกับจับคู่กับรุ่นพี่ที่อยากจะได้เลสของเขานะคะแล้วก็จับคู่กันรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นน้องแบบนี้นะคะ
แต่ว่ามันก็มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าอาจจะโดนจากหลายคนแล้วก็มีจำนวนครั้งที่โดนเตะเข้าไปเนี่ยอาจจะมากกว่าสามครั้งเดี๋ยวเราจะคุยกับพี่สาวของน้องด้วย
แต่ว่าสองท่านจะคุยกันกับเรานะคะท่านแรกก็คือน้องเขาก็มาปรึกษาแล้วค่ะว่าเรื่องแบบนี้จะเป็นแบบไหนกับอีกหนึ่งท่านก็คือเป็นทีมงานของนักการเมืองที่เข้าไป
แต่ว่าจริงไม่ได้มาในหมวกนั้นนะคะวันนี้วันนี้มาในหมวกของคนที่ดูแลกรณีเรื่องของการ ไม่เอารับน้องอะพูดง่าย
สวัสดีทั้งสองท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คือที่ต้องแนะนำคุณพานุวัฒน์เพราะว่าคือจริงแล้วมีสองตำแหน่งใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้ก่อนเบื้องต้นเอาทนายรณรงค์ก่อน
คือจนถึงนะตอนนี้ถือว่าถือว่าต้องทำคดีให้ไหมหรือว่าก็ดำเนินไปตามปกติ
คือแจ้งความเดี๋ยวก็จัดการส่งอายการแล้วก็ว่ากันไปคะ
ถ้าณวันที่เขาติดต่อมาเมื่อวานนี้อันนี้ต้องเข้าไปเดินเรื่อง
แต่ถ้าณวันนี้ไม่ต้องแล้วเพราะณเมื่อวานเนี่ยยังไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
ตอนที่เป็นพี่สาวไหมที่ติดต่อทนายเอกมาค่ะตอนนั้นที่น้องเริ่มเล่าเรื่องให้ฟัง
คือน้องบอกว่าก่อนที่สื่อจะนำเสนอเนี่ยโดนปิดหูปิดตามาโดยตลอด
คือไม่รู้เลยว่าน้องชายเนี่ยถูกกระทำยังไง ไม่รู้เลย
หมายถึงครอบครัวไม่รู้เหรอครอบครัวไม่รู้เลยแล้วก็ครอบครัวพยายามขุดคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเขาไม่เชื่อหลายอย่างว่าเป็นไปอย่างที่เพื่อนเขาเล่ามา
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยเรื่องมันก็เลยแดงว่ามันมีการไปรับเลสตัวนี้ขึ้นมา
ตอนแรกครอบครัวเข้าใจว่าอะไรคะ?
เข้าใจว่าเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องนี้เลยคืออันนี้คือเด็กมันบอกมาอย่างนั้น
แต่ว่าพี่สาวไม่เชื่อพี่สาวไม่เชื่อก็เลยเริ่มขุดคุยดูเพราะว่าสภาพร่างกายสภาพเสื้อมันไม่มันไม่เหมือนกับที่เขาเล่า
คือไปไล่ดูเนี่ยเหมือนพยายามจะบอกว่าน้องชายคือน้องชายของพี่คนนี้เนี่ยนะคะ
น้องชายคนนี้เนี่ยเหมือนแบบไปโดนถีบรถล้มอะ
ใช่ คือด้วยสภาพถ้าเกิดสมมติถีบรถล้มเนี่ยมันจะต้องถลอกปอกปอกเสื้อมันต้องมีขาด มันไม่ไม่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามาใส่กิ้งแบบนี้เลย ใช่ไหม สะบักสะบอม เลอะเทอะ
อันนี้คือจุดที่เขาไม่เชื่อนอกจากนี้เนี่ยพอถามไปที่โรงเรียนก็ไม่มีใครตอบอะไรเรื่องนี้ได้
ไอ้หนักกว่านั้นก็คือถามไปที่ตำรวจว่าคดีคืบหน้าไม่คืบหน้าเนี่ยณวันนั้นเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะดำเนินการยังไงบ้าง
ด้วยความส่วนหนึ่งเข้าใจว่าเป็นคดีเด็กคดีเยาวชนการสอบปากคำเป็นไปด้วยความยากลำบาก
แต่ก็ต้องอธิบายทางญาติเพราะว่าน้องอยู่ในสภาพที่ให้การอะไรไม่ได้
คือจริงทางญาติเนี่ยยังไม่ได้มีใครมาบอกอย่างน้อยก็ในช่วงวันต้นที่น้องเข้าโรงพยาบาลคือไม่รู้ว่าลูกโดนอะไร
เกิดได้ยังไงและสภาพมาถึงจุดที่เหมือนกับวิกฤตได้ยังไงไม่รู้เลย
ใช่แล้วก็เรื่องราวที่ได้รับการบอกกล่าวมาเนี่ยไม่ใช่เป็นทางการถูกไหมคะ
คือเพราะโรงเรียนไม่เกี่ยวเกิดนอกโรงเรียนเกิดนอกเวลาเรียน ครับ
ทีนี้เหตุการณ์ถ้าเอาตามข่าวที่ตำรวจให้ข่าวนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะ ครับ
ก็ใช่ไงฮะอันนี้คือสิ่งที่ทางครอบครัวเขาบอกว่าเนี่ยเกิดตั้งแต่ขนาดนั้นแล้วเนี่ยทำไม ในพื้นที่ยังไม่มีความคืบหน้าในคดีเลย
ถ้าเราถ้าเป็นเราเป็นหัวอกพ่อแม่นะผ่านมาเป็นสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยมันยังไม่มีความกระจ่างว่าใครทำลูกเขาเจ็บขนาดนั้นเลยเนี่ย
เราก็ต้องรู้สึกว่าคดีมันล่าช้าธรรมดาอยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ยทางครอบครัวก็คิดถูกแล้วแหละที่พยายามเปิดเผยเรื่องนี้กับทางสื่อให้สื่อช่วยกันตาม
มันถึงได้มีความคืบหน้าในวันนี้ก็ไม่ไม่ใช่ว่าท้องที่ไม่ทำงานนะก็ทำอยู่แต่มันคืบหน้าวันนี้
ให้สัมภาษณ์สื่อเยอะใช่ไหมคะเพราะว่าลงไปลงพื้นที่ไปดูด้วยว่า
เอาเบื้องต้นก่อนตอนที่เข้าไปอะทีมทีมที่เข้าไปดูเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นรับเรื่องมาเหมือนทนายรณรงค์ไหมคือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
มันมีเด็กคนหนึ่งเขาโพสต์ว่าเพื่อนอย่าตายนะเพื่อนอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยแคปมาให้ผมก็เลยบอกให้ไปสืบ
เพราะว่าตอนที่ผมรู้ว่ามาประมาณวันพุธพฤหัสเนี่ยแหละใช่ครับ
แล้วผมทิ้งระยะเวลาวันหนึ่งเพื่อให้ไปสืบข้อมูลว่าเป็นข้อเท็จจริงขนาดไหน
พอได้ข้อเท็จจริงปั๊บเนี่ยเราก็ค่อยโทรหาครอบครัว

ทำไมเขาเขียนแค่นี้ทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นประเด็นได้คะ
สัญชาตญาณทำมาทำงานมาจะสิบปีแล้วเรื่องรับน้องเนี่ย
คือคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาจะมีเครือข่ายใช่ไหมคะ
รุ่นพี่รุ่นน้องของแต่ละสถาบันแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะรู้กันว่า
มันมีเรื่องนี้เฮ้ยไปเช็คเฮ้ยใช่เปล่ามันเป็นยังไง
อันนี้แหละคือสิ่งที่รู้สึกว่ามันมีกลิ่นแปลก

แล้วแล้วตอนนั้นตอนที่เริ่มรู้เรื่องแล้วพอเช็คนี่มันชัดเจนไหมคะ
ว่ามันเข้ารักษณะดิฉันยังไม่อยากเรียกว่าเป็นรับน้องนะ
แต่เดี๋ยวอธิบายดิฉันก็ได้นะคะคือรู้สึกมันทันทีไหมว่า

คือการรับน้องใช่ไหมครับมันโดยระบบมันคือ
หนึ่งมีรุ่นองค์ประกอบนะรุ่นพี่สองมีรุ่นน้อง
มีการพยายามส่งสารหรือส่งสัญลักษณ์หรือส่งความรู้สึกร่วมกันอย่างใดอย่างหนึ่ง

เพราะฉะนั้นรุ่นพี่พยายามส่งเลสมาให้น้องใช่ไหมครับ

จะอยู่ที่ไหนสถานที่ใดจำนวนเท่าไหร่
มีรุ่นพี่มีรุ่นน้องและมีการส่งสารอะไรสักอย่างมาถึงน้องเนี่ย
มันเป็นการรับน้องทั้งนั้นแหละมันอยู่ในระบบโซตัส
แต่แต่ที่ได้ข่าวมานะคะคือมันเป็นแค่เด็กกลุ่มเดียวนะ
คือไม่ได้มาแบบทุกห้องของชั้นปีนั้น
แล้วก็มากันรุ่นพี่กี่ห้องก็แล้วแต่รุ่นน้องแล้วก็ไป
หรืออย่างน้อยก็รุ่นพี่ห้องนี้กับรุ่นน้องห้องนี้แล้วไปกัน
มันไม่ใช่นะ ก็เป็นการรับน้องของกลุ่มนั้นไง
ซึ่งอันนี้ต้องเท่ากับว่าเราต้องขีดเส้นให้สถาบันการศึกษาไม่เกี่ยวทันทีเลยหรือเปล่าคะ
ในแง่ของความรับผิดรับชอบ ไม่คือไม่ไม่เกี่ยว ไม่ไม่ไม่ไม่สิ
คือมันมีกฎระเบียบของสถานศึกษาอยู่แล้วอันนี้ต้องถามทนายอีกทีนึงนะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าคุณไปทำความผิดอาญาอย่างน้อยก็หักคะแนนวินัยหรือพักการเรียนไปก่อน
ส่วนจะไล่ออกหรือไม่ก็แล้วแต่กระบวนการยุติธรรม
แล้วแต่ฝ่ายกิจการนักศึกษาของแต่ละมหาวิทยาลัยหรือแต่ละโรงเรียนเนี่ย
สอบยังไงบ้างถ้าเกิดบางหน่วยงาน
เขามีอาจารย์ที่รับผิดชอบเยอะ
เขาก็จะรู้หมดว่ากลุ่มไหนเนี่ยมันหลบเลี่ยง
ซึ่งแน่นอนว่าพอเราไปจำกัดสิทธิเสรีภาพของเด็กมาก

ก็จะไปรับน้องนอกระบบแบบที่เป็นข่าว

หรือมันเป็นปกติที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็กโรงเรียนนี้อยู่แล้ว
หรือเปล่าไม่มีครั้งแรกคือเรื่องนี้เนี่ยนะ
ถ้าผมไม่ออกมาพูดก็ไม่มีใครรู้

น้องโดนตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมครับ
แล้วน้องทนายบอกว่าน้องพยายามร้องเรียนไปตามสำนักข่าวต่างใช่ไหม

ซึ่งน้องทีมงานของผมบังเอิญไปเจอ
ถ้าผมไม่ได้พูดแล้วตอนนี้น้องเป็นยังไง
เขาบอกว่าตำรวจมาหาน้องเขาครั้งแรก

มีอาจารย์ที่ปรึกษามาเยี่ยมครั้งหนึ่งแล้วก็เงียบหายไปเลย

คือคิดว่าน่าจะมาจากเหตุอื่นไม่ใช่มาจากเหตุที่เป็นข่าวจนถึงนะตอนนี้เหรอ?

แล้วก็ไม่ได้มาอะไรไม่ได้มาถามอะไรเพิ่มเติมอะไรอีกเลย
จนกว่าผมไปนักข่าวแห่ไปเนี่ยถึงเป็นประเด็น

ว่าตกลงแล้วที่เราไปมาเราได้ทราบอะไรมาบ้าง
ก็ผมไปถามข้อมูลจากน้องคนสนิทที่เป็นผู้หญิง
เขาก็มาเล่าเรื่องราวให้ฟังตามที่ผมโพสต์ไปนั่นแหละ

ปรากฏว่าคุณแม่ก็ถามอาการน้องก่อนเนอะ
น้องก็บอกว่าน้องปอดไม่ดีใช่ไหมครับ
เสร็จปั๊บก็สมองบวม แล้วตรงแขนเนี่ยมันมีรอยช้ำ

เตะหน้าอกอย่างเดียวได้ไง
คุณแม่เล่าอาการให้ฟังว่า
คาดว่านะ น่าจะมีรุ่นพี่คนหนึ่งเอาหัวเข่าดามหลังไว้
เพราะเวลาเตะอัดหน้าอกเนี่ยยังมันเอ็นออกมาได้ใช่ไหมครับ
ต้องมีคนดามหลังไว้มันถึงเจ็บขนาดนั้น

มีคนหนึ่งดามหลังอีกคนนึงเตะมันก็ไม่มีแรงไปรับแรงปะทะ
คือถ้าสมมุติเราดูข่าวที่เขียนมาณตอนนี้
คือลักษณะคือเป็นความสมัครใจ
ที่รุ่นน้องจะเข้าสู่กิจกรรมแบบนี้
เพราะว่าต้องการได้เลสข้อมือของรุ่นพี่ใช่ไหมคะแล้วก็จับคู่กัน
แล้วพอความสมัครใจเนี่ยเอาเท่าที่ข่าวออกมานะคะ
ก็คือเหมือนว่ารุ่นน้องก็แอ่นอกรับใช่ไหมคะ
แล้วเข้าใจว่าเรียนไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่า
เข้าใจว่าคงจะมีกอดขาใครไว้สักคนหนึ่ง
คำถามคือคำถามคือ เป็นความสมัครใจ
ที่แบบอาจจะแบบเออมันล้างใครไว้สักอย่าง
แล้วก็แบบแอ่นอกแล้วรุ่นพี่ก็เหมือนกับทดสอบ

เนี่ยกำลังจะถามว่าคือดูแต่ดูจากสภาพที่เราไปเห็นแล้วเนี่ย

ถ้าแขนมันจะช้ำได้ยังไงถ้าเตะหน้าอกอย่างเดียว

มันสามารถที่จะบอกได้ไหมว่ามันเป็นลักษณะที่แบบ
เข้ารักษณะยังไงได้บ้างคือทั้งแขนไหม
หรือแบบมีรอยช้ำแค่ไหนคุณแม่เอาเท่าที่ครอบครัวเล่าให้ฟัง

แต่ผมไม่ได้กล้าเปิดไปดูเดี๋ยวหมอด่า
ทีนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะที่ได้ข้อมูลมาเล่าให้คุณพานุวัฒน์ฟัง

ก็ประมาณที่เป็นข่าวนี่แหละครับประมาณที่เป็นข่าว

แม่ไม่รู้จนผมมาพูดแล้วสังคมถึงรู้
แล้วข่าวข้อเท็จจริงถึงเริ่มกระจายออกมา
คนที่เอกใจก่อนคือพี่สาวเขาป่ะ
น่าจะเป็นพี่สาวเขาที่เอกใจไหมคะใช่ครับ

พี่สาวเขาสงสัยว่าไม่น่าจะใช่อย่างที่เขาได้รับการบอกมา
ใช่เพราะพอเขาสงสัยเสร็จปุ๊บเนี่ย
เขาก็เลยพยายามติดตามแต่ก็ในมุมหนึ่งก็ต้องเข้าใจว่า
ตัวพี่สาวเนี่ยก็คงจะงงว่าจะต้องตามยังไง
เพราะว่าไม่เคยเป็นคดีความเหมือนกัน
ก็คงหวังพึ่งเจ้าที่ตำรวจณตอนนั้นนั่นแหละครับ
ที่คุณพนุวัฒน์บอกว่าจริงเรื่องมันจะเงียบไปก่อนหน้านี้

คือเราคือเรื่องร้องเรียนนี้ไม่ได้มาถึงเราน้องไม่ได้มาร้องเรา
แต่เราบังเอิญที่มีคนรู้จักไปเจอเราถึงออกมาพูด
ทีนี้ตอนที่ลงไปดูได้แบบไปสอบถามตำรวจหรือใคร
ไม่ผมแค่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลไปถามอาการน้องเฉย
ไปดูว่าเขาเป็นยังไงใช่ไหมคะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะคุยกับพี่สาว
ทราบว่าพี่สาวก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเอายังไงต่อ

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับพี่สาวของน้องนะคะ
อาการล่าสุดข้อมูลที่เธอได้รับตอนแรก
สิ่งที่เธอได้รับตอนนี้ถือว่ากระจ่างชัด
จบไม่เปลี่ยนแล้วหรือยัง
แล้วมีแค่รุ่นพี่หนึ่งในในกิจกรรมมันมีหลายคนนะคะ
แต่ที่น้องคนนี้โดนคือมีแค่รุ่นพี่คนเดียว
ด้วยความสมัครใจของน้องชายของเธอเอง
แค่สามครั้งแล้วก็เกิดสภาพแบบนี้หรือเปล่า
หรือมีมากกว่าที่ข่าวลงเพราะมันมีตัวเลขอื่นด้วย
ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือว่าจำนวนครั้งที่ถูกทำร้ายที่หน้าอกนะคะ

เพื่อที่จะคุยเรื่องล่าสุดว่าตอนนี้น้องชายไปถึงไหนแล้ว

ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ

บีตอนนี้น้องกรอาการเป็นยังไงคะล่าสุด
น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาการนะคะ
คือตอนนี้น้องอยู่ได้พอเครื่องช่วยหายใจค่ะพี่
คุณหมอ คุณหมอเป็นคนให้ตัวเลขนี้เหรอคะบีจ๋า
ว่าน้อยกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์

เพราะว่าหมอบอกว่าทางทางการแพทย์นะคะ

แต่ว่าทางพระพุทธศาสนาคือน้องอาจจะยังได้ยินเราอยู่
แต่หนูก็รอปฏิหารค่ะพี่
บีคะเอาเท่าที่คุณหมอบอกเนี่ย
คือณตอนนี้เราเข้าใจตรงกันคือ
ถ้าถอดเครื่องช่วยหายใจเท่ากับกรไม่อยู่แล้วใช่ไหม

ทีนี้ทางบ้านเนี่ยปรึกษากันไหมคะ
ว่าเราจะเราจะอยู่กับกรไปถึงเมื่อไหร่
หรือว่าหมอแนะนำว่าให้กรยังใส่เครื่องช่วยหายใจอีกนานแค่ไหนคะ

ว่าจะไม่ยังไงก็จะไม่ถอดไม่ถอดเครื่องช่วยหายใจอะค่ะ อ่าต้องมี

ต้องมีการปั๊มหัวใจไหมคะบี
ถ้ามีการปั๊มอาจจะปล่อยน้องค่ะ
เพราะว่าหนูไม่อยากเห็นน้องเจ็บแล้ว
น้องมีการตอบสนองอะไรให้บีหรือว่า

ว่าเขายังได้ยินเรานะเขายังรู้ว่าเราอยู่กับเขานะ

มีอาการกระตุกมีเกร็งหรือมีลักษณะอะไร
ทางร่างกายออกมาไหมคะตอนนี้
มีค่ะคือแต่หมอแจ้งว่าเป็นเหมือนเส้นกระตุกเฉย

ที่น้องยังตอบสนองเรา ค่ะ

คุณหมอบอกไหมว่าในสภาพแบบนี้เนี่ย
น้องยังมีเจ็บมีปวดตรงไหนได้บ้างอยู่ไหมคะ อ่าตอนนี้นะคะน้องไม่เจ็บไม่ปวดตรงไหนแล้วค่ะคือไม่มีความรู้สึก
ที่บ้านนี่มีน้องกรเป็นลูกคนเล็กเลยไหมคะ
ใช่ค่ะมีหนูแล้วก็มีน้องกรค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะบี
เสียใจค่ะแล้วก็เสียใจเลยอะค่ะ
แน่นอนแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ ปรึกษากันแล้วคือไงคุณพ่อคุณแม่คิดว่าจะให้น้องยังใส่เครื่องช่วยหายใจต่อไปใช่ไหมคะ

แล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างสุขภาพได้ ได้พักผ่อนไหมหรือว่ามีอาการอะไรแทรกซ้อนไหมพ่อแม่ไม่สบายไหมเฝ้าหลายวันแล้ว
เข้าใจคุณพ่อคุณแม่ยังยังไม่ถึงกับ ล้มหมอนนอนเสือใช่ไหมคะ
ยังค่ะก็ยังยังหนูหนูบอกว่าให้กินข้าวเพื่อเพื่อจะได้แบบว่ารอน้องตื่นมานะ
ตอนนี้บีก็ต้องเป็นหลักเลยสิใช่ไหม แล้วหนู เออแล้วหนูล่ะตัวหนูเป็นยังไงบ้าง ใช่ค่ะ ทำนองนั้นค่ะ โอเคค่ะหนูโอเค
บีคะเบื้องต้นตอนแรกเลยที่สภาพน้องเข้าโรงพยาบาลแล้วที่บีรู้ในช่วงแรกเนี่ยบีรู้ว่าน้องโดนอะไรมาคะ
โดนรุมกระทืบค่ะ อ่าคนที่เล่าเป็นใคร คนที่เล่าเป็นรุ่นพี่ค่ะเป็นรุ่นพี่หัวโจกเขาอ้างว่าเขาไปด้วยกัน
แล้วทีนี้มีมอเตอร์ไซค์ขี่มาสองคันค่ะ ขี่มาสองคันเนี่ยคันละสองคนใส่หมวกกันน็อกดำแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงลงมากระทืบเขาเลยอะไรอย่างนี้
ซึ่งตัวเขาเองก็โดนแต่หนูเอใจตรงที่ว่าเสื้อผ้าน้องหนูอะค่ะไม่มีรอยเปื้อนหรือรอยอะไรเลยก็เลยมาหาหลักฐานตรงนั้นต่อ ค่ะ อืม

คือมีแม่น้องคนหนึ่งอะค่ะที่อยู่ในเหตุการณ์เขาโทรมาบอกว่า อ่ามันสรุปมันเป็นการรับเลทข้อมือกันนะไม่ใช่เป็นการไปโดนกระทืบหรืออะไรนอกบ้านนะคะเป็นการรับเลทข้อมือกันในบ้านนั้น
ซึ่งบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านตำรวจค่ะ

ใช่ค่ะซึ่งเป็นบ้านรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่เป็นลูกชายของตำรวจค่ะ

ทีนี้บีค่ะเอาอย่างนี้ก่อนนะคะคือข่าวมันออกมาหลายแบบตกลงแล้วเนี่ยเท่าที่เรา ได้ข่าวจนถึงวันนี้เนี่ยเท่ากับว่าน้องเนี่ยโดนทำร้ายที่หน้าอกคือเตะเข้าไปที่หน้าอกเนี่ยทั้งหมดกี่ครั้ง
เขาให้การว่าสามครั้งค่ะ
จากรุ่นพี่แค่หนึ่งคนใช่ไหมคะ
หนึ่งคนขาเล็กกว่าน้องหนูเตะน้องหนูได้สามครั้งแล้วก็น้องหนูก็เป็นอย่างนี้เลย
หนูกำลังจะบอกว่าหนูไม่หนูอาจหนูอาจจะไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมความหมายคืออย่างนั้นหรือเปล่า ใช่
ใช่ค่ะคือไปพูดให้ใครฟังไม่มีใครบอกอ๋อเตะเข้าสามทีเป็นขนาดนี้ไม่มีใครเชื่อค่ะพี่
ทีนี้เอาเบื้องต้นก่อนนะคะรุ่นพี่คนที่ว่านี้เนี่ยที่ ที่ถูกกล่าวหาเนี่ย ตอนนี้ถูกกล่าวหาคนเดียวใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะวันนี้เข้ามามอบตัวที่โรงพักค่ะ
ซึ่งรุ่นพี่คนนี้เป็นลูกของเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุวันนั้นหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
มีรุ่นน้องนอกจากน้องชายของบีเนี่ยอีกกี่คนที่โดนทำร้ายลักษณะเดียวกันคะ
สองคนค่ะมีลูกเจ้าของบ้านอีกคนนึงแล้วก็น้องที่เป็นเพื่อนน้องหนูอะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ลูกเจ้าของบ้าน
คือเจ้าของบ้านคนนี้เป็นตำรวจมีลูกชายสองคนคนหนึ่งอยู่มหกคนหนึ่งอยู่มสาม

ใช่คือโดนในบ้านตัวเองเหมือนกันแม่เขารู้เรื่องหลายวันผ่านมาแม่เขายังรับไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะคือ เอาบ้านเอาบ้านนี้ก่อนนะบ้านนี้ที่บอกว่าเป็นบ้านตำรวจเนี่ยลูกชายที่เป็นรุ่นน้องเนี่ยเป็นคนที่โดนทำร้ายด้วยหนึ่งคน

แล้วลูกชายเขาที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยเป็นคนลงมือทำร้ายใครบ้างหรือเปล่าในคืนนั้น
ไม่ทราบนะคะว่าเป็นคนทำร้ายใครบ้างแต่ทราบว่ามีการร่วมวางแผนกันว่าจะบอกแม่หนูว่าไปโดนกระทืบมาข้างนอก
อืม แล้วแล้ว ค่ะ

แล้วบ้านนั้นเนี่ยนะคะ ลูกชายรุ่นน้องของบ้านนั้นเนี่ย อาการเป็นยังไงคะ
ปกติดีค่ะคือ รุ่นน้องของบ้านนั้นคือปกติดีไม่มีอาการอะไรค่ะแล้วก็เพื่อนน้องหนูอีกคนนึงก็คือเขากลับไปบอกแม่เขาว่าเขาจูบหน้าอก

เขาก็ขอยาพารากินไปสองเม็ดค่ะ แล้วเขาก็นอนยันเที่ยงอีกวันหนึ่งก็มีอาการแค่นั้นนะคะ

ซึ่งเพื่อเอางี้นะเราเรานับว่าความเป็นเพื่อนก่อนกับกรก่อนนะคะเพื่อนของกรสองคนนี้เนี่ยนะคะเล่าเล่าไหมว่าตกลงกรโดนอะไรบ้างหรือว่าผู้ปกครองของเพื่อนกรเนี่ยเล่าไหมว่ากรโดนอะไรบ้างคะ
เพื่อนกรเล่าคนเดียวค่ะว่ากรโดนอะไรบ้างเพื่อนกรบอกว่าอ่ากรโดนเตะแค่สามทีประมาณเนี้ยค่ะเล่า
เพื่อนเห็นทั้งหมดเพื่อนอยู่ในเหตุการณ์ตลอดใช่ไหมคะ

นอกจากนอกจากที่เราเห็นข่าวของกรแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพที่เกิดกับบาดเจ็บที่ปอดนะคะ

สมองมันมันมีตรงไหนอีกที่น้องเป็นแล้วแล้วพอจะสังเกตได้ว่าอาจจะไม่ใช่แค่นี้คะ
ก็มีตรงแบบว่าเหมือนลำไส้จะรั่วๆหน่อยอะค่ะ
หมอบอกไหมว่าสันนิษฐานว่าเกิดจากแรงกระแทกนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่นะคะแต่สมองน้องอะค่ะเกิดจากการปั๊มหัวใจค่ะ
ปั๊มหัวใจแล้วคือน้องหยุดหายใจไปสามรอบค่ะป๊าสามเที่ยว แล้วน้องขาดออกซิเจนไปยี่สิบนาที

มีรอยช้ำตามตัวที่อื่นบ้างไหมคะ
มีรอยตรงแขนค่ะคล้ายๆกับการโดนยึดอันนี้สันนิษฐานไว้นะคะ
ค่ะสองข้างหรือว่าข้างเดียวคะ
สองข้างค่ะแล้วก็เป็นรอยรอยเปิดที่เท้าอะค่ะเพราะว่าตอนตอนที่รุ่นพี่กลุ่มเนี้ยทำเสร็จ
รุ่นพี่กลุ่มเนี้ยพาน้องหนูไปส่งโรงพยาบาล โดยขี่รถไปขี่มอเตอร์ไซค์ไป คนนึงแล้วก็เอาน้องหนูนั่งกลางไป อ่า
แล้วก็เอาคนท้ายประกบไปค่ะซึ่งขาน้องหนูก็ลากไปตลอดทางเลยแล้วก็ขี่ผ่านบ้านหนูไปไม่บอกแม่หนูสักคำ
บีคะบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยที่บอกว่าเป็นบ้านตำรวจตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณพ่อของบ้านซึ่งซึ่งเป็นตำรวจเนี่ยอยู่ที่บ้านไหมคะ
อยู่ค่ะเขาอ้างว่าเขานอนหลับไม่รู้เรื่อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณกี่ทุ่มคะบีจ๋า
อ่าประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาค่ะ
ซึ่ง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของบ้านนั้นไม่ได้ไม่ได้อยู่ร่วมวงอะไรด้วย
ไม่ได้อยู่ร่วมวงค่ะ แต่ทราบว่าเด็กมารวมตัวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มันเป็นงานเลี้ยงหรือมันมันเป็นอะไรคะบีตรงตอนนั้นวันนั้นน่ะ
คือคล้ายๆบ้านเนี้ยเป็นเหมือนศูนย์รวมของวัยรุ่นนะคะ
หนูเข้าใจว่าพ่อแม่ทุกคนก็คือแบบว่าปล่อยมาเพราะว่าเห็นว่าเป็นบ้านของตำรวจ
อ่าอ่าอ่าก็เลยจะคิดถึงความปลอดภัยในเรื่องนี้ว่ามัน
มันจะต้องมีแต่ที่แท้จริงมันคือไม่มีเลยอะค่ะพี่ ที่เขามารวมตัวกันเนี่ยคือ
ผู้ใหญ่รับทราบถูกไหมคะคืออย่างน้อยพ่อแม่บ้านนั้นรับทราบ
คือเขาไปโทษนะคะคือในข่าวมันมีพูดถึงดื่มกินกันเนี่ยมีแอลกอฮอล์ไหม
อันนี้หนูหนูไม่ทราบจริงๆนะคะว่ามีแอลกอฮอล์หรือเปล่าแต่คือบ้านหลังเนี้ยคือเป็นจุดศูนย์รวมของวัยรุ่นประมาณ
เนี่ยค่ะเป็นจุดศูนย์รวมของเพื่อนๆนะคะ นั่งเล่นทานบ้านกัน อ่า อืม
คะบีได้ได้ข่าวหรือว่ามีใครพยายามส่งข่าวมาอย่างเช่นเพื่อนบ้านคนได้ยินเสียงหรืออาจจะได้บังเอิญเห็นเหตุการณ์
มีมีคน อื่นให้ให้ข่าวหนูบ้างไหม ค่ะ ค่ะมีเพื่อนบ้านนะคะบอกว่าคืนนั้นเสียงดังผิดปกติค่ะ
เสียงดังมากแต่แปลกนะคะที่เจ้าของบ้านนอนหลับปกติเลย อืม เอ่อคุณพ่อคุณแม่ของรุ่นพี่ที่ลงมือกับน้องกรเนี่ยนะคะ
ได้มาเจอคุณพ่อคุณแม่ของบียังคะ มาเจอแล้วค่ะมาเจอมาพานักเรียนมาขอขมาค่ะ
พาพวกเด็กกลุ่มนั้นมาขอขมาแล้วก็ผู้ปกครองของเด็กกลุ่มนั้นพามาขอขมาที่โรงพยาบาลค่ะ อื
ในวัน ในวันจันทร์หรือวันอังคารเนี้ยแหละค่ะประมาณนี้ ตอนนี้มีข้อมูลอะไรที่บีรู้สึกว่ายังมีความขัดกันอยู่ไหมคะ
ข้อมูล ข้อมูลคือหนูอยากให้ตอนเนี้ยค่ะโดนคดีร่วมอะค่ะก็คือว่ามันมีการวางแผนกัน
ค่ะ มีการวางแผนกันว่าจะต้องบอกแม่หนูอย่างนี้ว่าน้องหนูไปล้มที่ตรงนี้มา
น้องหนูไปโดนกระทืบที่ตรงนี้มาทางเป็นทางนี้อะค่ะ เออบีค่ะวันนั้นเนี่ยตอนก่อนที่ก่อนจะออกจากบ้านไปนะ
ก่อนออกจากบ้านไปช่วงค่ำหรือก่อนไปเที่ยวกับเพื่อนทั้งวันเลยคะก่อนที่จะไปบ้านหลังเกิดเหตุ
ไปช่วงค่ำค่ะแต่วันนั้นหนูไม่อยู่บ้านแต่แม่หนูบอกว่าน้องกินข้าวกับทางบ้านก่อนอ่า
ซึ่งทางบ้านอาจจะกินข้าวไม่เกินสองทุ่มแล้วหลังจากนั้นน้องก็ขอตัวบอกไปบ้านพี่คนนี้นะ
แม่ก็ให้ไปเพราะว่ารู้จักกันตั้งแต่ประถมอะค่ะ อ๋อบ้านอยู่ไกลกัน มากไหมคะบี ใช่
สองกิโลค่ะไม่เกินสองกิโล อืมคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนอะ ใช่ค่ะคุ้นเคยค่ะ
แล้วน้องบอกพ่อกับแม่ไว้ไหมว่าที่จะไปบ้านหลังนี้คืนนั้นเนี่ยเพื่อไปทำอะไรบอกไหม
ไม่ได้บอกค่ะบอกว่าไปบ้านพี่คนนี้เฉย อ่าแล้วบีรู้อยู่แล้วไหมคะว่าเขาจะมีกิจกรรมแบบนี้กัน
เขามี เรียกอะไรอะวัฒนธรรมแบบนี้กันอะหนูรู้อยู่แล้วไหมคะ ไม่ ไม่ทราบเลยค่ะว่าจะไปทำอะไรในลักษณะนี้กัน
ค่ะ บีปกติแล้วน้องกรสนิทกับใครที่สุดในบ้านคะ
ก็สนิทกับทุกคนนะคะมีพ่อมีแม่มีหนูแล้วก็มีกรคือเราอยู่ด้วยกันสี่คนอย่างเงี้ยค่ะ อืมเอ่อ
พี่ถามถึงรุ่นพี่ที่ที่กรต้องการได้เลสข้อมือเขานะคะก็คือคนที่ก่อเหตุเนี่ย
คือกรสนิทกับคนนี้แค่ไหนเราเคยได้ยินชื่อกรเล่าให้ฟังไหมคะ
ไม่ไม่เคยได้ยินชื่อเลยค่ะคนนี้ไม่เคยได้ยินเลย แต่ที่ได้ยินคือรุ่นพี่ที่เป็นลูกเจ้าของบ้าน
ใช่ไหมคะ อ่า อืม ขออนุญาตนะคะขออนุญาตถามถึงน้องนะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
น้องกรเนี่ย ปกติเป็นเด็กบู๊ไหม ได้ค่ะบูค่ะเป็นเด็ก ซ่าค่ะ อ่า อ่าบู๊ใช่ไหม
แล้ว ใช่แล้ว แล้วรุ่นพี่พยายามจะโยนเรื่องว่าอ่าผมเห็นว่ากรไปมีเรื่องกับคนนั้น
ผมเห็นว่ากรไปมีเรื่องกับคนนี้เพื่อจะโยนให้ออกจากตัวค่ะ เอ่อทางทางคุณพ่อคุณแม่และตัวบีเองเนี่ยนะคะ
ได้คุยกับกลุ่มกลุ่มกลุ่มรุ่นพี่ที่มาเล่าเนี่ยหลายครั้งไหมหลังจากเกิดเหตุกับกรได้คุยกันหลายรอบไหมคะ
ประมาณสองรอบค่ะคือ รอบแรกอ่าคุยกับเขาแล้วก็ฟังเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมา อ่า
ฟังฟังฟังฟังเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาส่วนรอบที่สองหลังจากรู้ความจริงแล้วค่ะ
เขามาขอขมาที่โรงพยาบาลแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีเลยค่ะ อืมทางโรงเรียนเนี่ยมา
มามาเจอบ้างไหมคะ มาค่ะมาค่ะมาตั้งแต่ประมาณสองวันแรกค่ะ
แล้วก็มาเมื่อวานอีกทีหนึ่งค่ะทางสพเขาก็เข้ามาค่ะ ค่ะ
ทางโรงเรียนเล่าว่ายังไงบ้างคะ ไม่ได้เล่าว่ายังไงนะคะ
คือเรื่องนี้ค่ะทางโรงเรียนไม่ไม่รู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนูหนูสอบถามไปจากทางโรงเรียนนะคะ
ว่าโรงเรียนคะเนี่ยได้มีเลสข้อมืออย่างนี้ไหมคะได้ผลิตออกมาไหมคะ
คือโรงเรียนไม่ได้ผลิตออกมา เป็น แล้วโรงเรียนรู้ไหมว่าเด็กเขาผลิตส่งต่อกันเอง
ไม่ทราบค่ะน่าจะไม่ทราบนะคะ อ่าตามปกติโรงเรียนโรงเรียนที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
มีกิจกรรมรับน้องไหมไม่ไม่ต้องถึงแบบนี้นะคะแต่หมายถึงมีกิจกรรมส่งต่อรุ่นพี่รุ่นน้อง
มีไหม อาจอาจจะไม่มีนะคะอันนี้คือเป็นโรงเรียนมัธยมอะค่ะ
แต่ที่หนูเคยได้ยินก็คือจะเป็นโรงเรียนอ่าเด็กช่างแล้ว อืม
จะมีการรับกันอย่างนี้ อืมค่ะตอนนี้สิ่งที่คาใจบียังมีอะไรอีกไหม
หรือว่าตำรวจเคลียร์ให้หมดแล้วคะ อ่ามีค่ะก็คือเรื่องที่เป็นห่วงเลยนะคะ
คือตอนนี้คดียังไม่ได้รับการสรุปอะค่ะว่าจะลงโทษเด็กผู้นี้ยังไง ค่ะ อ่า
แต่ว่าถามร้อยเวรเจ้าของคดีนะคะเขาก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ดีมากอะค่ะ
เอ่อเราไปเดี๋ยวนะคะเหตุเกิดเนี่ยก็คือคืน
คืนที่จะขึ้นวันที่ยี่สิบเก้าหรือว่าคืนที่ที่จะขึ้นวันที่สามสิบคะบีคะ
คืนที่จะขึ้นวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ อ่าทีนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ไปแจ้งความวันที่หนึ่งกรกฎาถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะเพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้าค่ะเขาให้ไอ้คนที่บอกว่าพาน้องไปข้างนอกค่ะ
ไปแจ้งเพราะว่าคิดว่าไปด้วยกันแล้วก็โดนด้วยกัน อ๋อคือตอนแรกคิดว่าเรื่องไปคนละอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วพอแจ้งความวันที่หนึ่งเนี่ยนะคะหนูหนูมาคืบหน้าที่สุดจนกระทั่งแบบ
เนี่ยเริ่มเดินเรื่องแล้วมีมามอบตัวมา มากราบขอโทษมาเนี่ยคือช่วงตั้งแต่วันไหนคะ
ประมาณวันที่วันที่สองวันที่สามอะค่ะประมาณนี้ อ่า เอ่อ เอางี้
เดี๋ยวพี่อาจจะคุยเรื่องข้อกฎหมายต่างต่อนะคะเบื้องต้น
บีอยาก ให้ช่วยเรื่องอะไรบ้างเช่นอยากได้ความช่วยเหลือจากทางกระทรวงยุติธรรม
หรือว่ากองทุนที่เกี่ยวข้องหรือยังไงบ้างไหมเอาเอาใจคนเดือดร้อนตอนนี้ค่ะ
อยากได้อยากได้ความช่วยเหลือจากทุกทางเลยค่ะพี่
คือตอนนี้ทั้งทั้งเรื่องคดีเรื่องอะไรหนูก็ยังคงเป็นห่วงอยู่นิดนึง
แล้วก็ทั้งเรื่องทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าหนูยังไม่ได้ตกลงกับ ผู้ต้องหาเลยค่ะ
เพราะว่ายังไม่ได้มีการคุยกันอ่าเรื่องนี้แล้วมีการหยิบยื่นเบื้องต้นไหมคะบี
อืมไม่มีนะคะเพราะว่าทางบ้านหนูไม่คุยด้วยนะคะมันทำใจคุยไม่ได้อะค่ะ
ไม่อยากคุย เอ่อ สุดท้ายค่ะคือบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
บอกว่าเป็นบ้านของตำรวจเนี่ยนะคะตำรวจคุณพ่อซึ่งเป็นตำรวจของบ้านนั้นเนี่ย
คืออยู่สพพื้นที่เกิดเหตุเลยหรือเปล่าหรือว่าคุณพ่อเข้าไปประจำที่ไหนคะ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

คงถูกดำเนินคดีนั่นแหละแต่ก็โทษไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร

เมื่อสักครู่นี้ที่น้องบีเขาบอกเนี่ยนะคือที่เขากังวลอยู่เรื่องคดีเนี่ยค่ะ
คือสรุปจนถึงตอนนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหมความหมายคือไม่ต้องกังวลแล้วถูกไหม

ก็เป็นห่วงแทนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นว่าเหตุเกิดในบ้านของนายดาบตำรวจอย่างเงี้ย
เกรงว่าคือเขาก็มีสิทธิ์คิดว่าจะมีการทำให้คดีล่าช้าหรือเปล่า
เพราะงั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ทางจังหวัดนครปฐมเนี่ย
ตั้งชุดทำงานขึ้นมาเร่งคดีนี้โดยเฉพาะเลย
จะแฟร์มากกว่าคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่านะ
จะมีการขอให้ช่วยอะไรกันเนี่ยยังมีตำรวจหลายนายดูแลอยู่

ไม่รู้แต่ว่ามันเหตุเกิดมันเกิดในบ้านตำรวจให้คิดยังไง
เพราะงั้นเพื่อความเป็นธรรมกับประชาชนก็ต้องตั้งกรรมการขึ้นมาสอบ

ลูกชายดาบตำรวจเจ้าของบ้านก็โดนนะ
ครับก็นั่นแหละครับเพราะเป็นลูกตำรวจ
ต้องตั้งกรรมการสอบเพื่อให้สังคมไม่สงสัยอะไร
คือแม้ว่าหลังจากนี้ไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม

ในส่วนของตำรวจเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่น้องเขาพูดเนี่ย
คือไม่แน่ใจว่าเด็กกลุ่มที่ก่อเหตุจะได้รับโทษอย่างไร
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เหมือนกับน้องจะพูดว่ามันจะเข้ารักษณะร่วมหรือเปล่า
อันนี้มันมีข้อกฎหมายอะไรแบบที่ต้องพิจารณาในรายละเอียด
คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเรื่องนี้ต้องเริ่มต้นก่อนนะคะ
ว่าเด็กกลุ่มนี้ถึงจะทำผิดถึงจะทำผิดนะ
แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันทำผิดขนาดนี้
คือไม่ได้กะเอาให้ตายอันนี้คือจุดประสงค์แรก
คือตัวเด็กเองก็สมัครใจที่จะให้รุ่นพี่ทำ
ความยินยอมเองเนี่ยทำให้การรับโทษทางแพ่งทางอาญาลดน้อยลง
แม้ว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายยังไงก็ตามแต่
ตัวผู้ประสบภัยผู้เสียหายเข้าไปสมัครใจให้เขากระทำเอง
เพราะฉะนั้นถือว่าความผิดที่เกิดขึ้นตัวตัวผู้ตายเอ่อ
อย่างขออภัยนะฮะตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยก็มีส่วนที่จะรับความผิดนั้นเหมือนกัน
ทีนี้ในการดำเนินคดีเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นคดีเยาวชน
ตำรวจเองจะสอบปากคำจำเลยผู้ต้องหาเองไม่ได้
ก็ต้องสอบผ่านสหวิชาชีพสอบผ่านอายการจังหวัด
ซึ่งการสอบก็ต้องนัดหมายกันอยู่จะเอาไปสอบเลย
ก็ต้องถามว่าท่านอายการว่างไหมถึงจะมีการสอบได้
แล้วเท่าที่ฟังดูเหมือนประมาณสิบห้าคน
เพราะงั้นก็ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มทั้งกลุ่มที่พากันไปวันนั้นเนี่ย
ถ้าทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมประลองยุทธ์
หรือรับน้องแล้วมีการสนับสนุนให้มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ทุกคนก็ต้องถูกตั้งข้อหาไปเหมือนกันหมด

ทางอายการก็ต้องอธิบายเหตุผลมาว่าไม่ตั้งเพราะอะไร
ทำไมถึงไม่ตั้งเพราะว่าในเมื่อวัตถุประสงค์วันนั้นไปเนี่ย
คงไม่ใช่แค่คนเดียวมั้งที่ถูกกระทำถ้ามี
ถ้ามีการยืนยืนรอบเนี่ยนะครับ
แล้วก็ยืนดูแต่อย่างหนึ่งครับ
ข้อเสียเปรียบก็คือเด็กสมัครใจ

เมื่อสักครู่นี้ฟังจากพี่สาวเขาแล้วนี่ที่

เท่าที่ฟังเหมือนโรงเรียนก็ไม่ได้มีกิจกรรมนะ

ไม่ใช่เรื่องปกติที่อยู่ดีจะมีลักษณะแบบนี้

แต่โรงเรียนโรงเรียนมัธยม
สายสามัญนะเนาะคือเราไม่ค่อย

คือ รับน้องมันจะเป็นข่าวระดับประเทศ

นอกจากเนี่ยเจ็บปวดเจียนจะตายขึ้นมาถึงมีพื้นที่ข่าว

มีเยอะแยะ มันเกิดขึ้นตอนไหน

ว่ามีการจัดครูเวรรับผิดชอบอะไรยังไงแค่ไหนบ้าง
มันเพิ่งมาหลังป่ะคะวัฒนธรรมรับน้องของมัธยม

แต่มันไม่ได้ถี่เท่ามหาลัยเพราะจำนวนมันเยอะกว่าจำนวน
หรือว่ากระแสข่าวในการโฟกัสมหาลัยมันมากกว่า

ไม่ค่อยทีนี้ ในในแง่ของมัธยมนะคะส่วนใหญ่ ตอนนั้นยังเป็นลูกเสือยุวกชาติต่างๆใดๆอยู่เลยนะ
ทีนี้เวลามีเนี่ยดีกรีอะดีกรีของโรงเรียนมัธยมอะ
แล้วแต่สถานที่แล้วแต่ คืออย่างนี้ครับไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะ
โซตัสเป็นเรื่องของอำนาจระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นพี่มีอำนาจเหนือรุ่นน้องใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นตอนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเขาอายุเกิน
ยี่สิบ อย่างน้อยที่สุดมีวุฒิภาวะ การเอาอำนาจ ไปให้คนที่ขาดวุฒิภาวะ

อย่างของโรงเรียนแต่อย่างนี้ถ้าสมมุติเกิดเหตุนอกโรงเรียน นอกเวลาเรียนครับ

ถูกถูกป่ะคุณพานุวัฒน์คุณคุณทำมาหลายสถาบันการศึกษา
แต่ตัวตัวสถาบันเนี่ยอันนี้เกินความรู้ผมอาจจะต้องถามทนาย
ในในส่วนของประเทศไทยเนี่ยนะคะคือเอาอย่างนี้ก่อน
ณตอนนี้เนี่ยการรับน้องเดี๋ยวคุณจะถามว่าอะไร
รับน้องถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ยอมรับว่ายังมีอยู่ถูกไหม

หมายถึงว่าสถาบันการศึกษานั้นก็ยังยอมรับว่าใช่มีอย่างนี้ไหม

แต่ว่าก็จะกำหนดกรอบไว้ไม่เกินนี้ต้องทำตามเท่านี้

ก็บางสถาบันก็เป็นอย่างนั้นเพราะการรับน้องคือการทำให้เยาวชนสยบยอม
ต่อรุ่นพี่หรือต่อ ต่ออำนาจทั้งหมดทั้งระบบ
เพราะมันจะเอาชื่อเสียงของสถาบันมาอ้างด้วย

ร้องแร่แหกกระเชิงเพราะเดี๋ยวจะเสียชื่อสถาบัน
ต้องกลับมาอยู่ข้างในก็เอาปัญหายัดไว้ใต้พรม
ก็เนี่ยโครงสร้างสถาบันการศึกษาไทย แต่อันนี้คือ
พูดในมุมของคนที่แอนตี้นะ อ่าอ่า ใช่ครับ แอนตี้ผมแอนตี้แม้กระทั่งการรับน้องที่แบบปกติไม่ได้รุนแรงผมก็แอนตี้ ผมไม่ เชื่อผมไม่เชื่อระบบ อาวุโส ทำไมอะ เขา ก็รู้จักกันอะ เขาก็ จะรู้จักสานสัมพันธ์

แต่พอมันเป็นระบบมันหมายความผู้อาวุโสจะถูกกว่าเสมอเนี่ยไม่ใช่
ใครจะรักใครจะเคารพกันเคารพเชิงปัจเจก
แต่การที่จะบอกว่ารุ่นพี่จะต้องสูงกว่ารุ่นน้องรุ่นพี่จะต้องเป็นคนรับรุ่นน้องเนี่ย
โดยหลักการนะในทางรัฐศาสตร์ในทางประชาธิปไตยมันไม่ใช่
คือที่ที่ฉันถามแย้งคุณพานุวัฒน์ไม่ใช่อะไรค่ะ

แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นข้อถกเถียงที่มันซ้ำซากวนไปวนมา
ฉันเข้าใจก็คือว่าแต่กิจกรรมรับน้องบางแห่งมันน่ารัก

มันเริ่มต้นจากการบังคับละเมิดสิทธิมนุษยชน

หลักการทางรัฐศาสตร์หลักการทางประชาธิปไตย person ต่อ person คือมันเริ่มจากการบังคับแล้วอะมนุษย์ต่อมนุษย์อย่างนี้ใช่ไห ม
แล้วมันจะไปทำอย่างอื่นต่อได้ไงมันขัดหลักการมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ถ้าสมมุติรุ่นน้องบอกโอ้ยเต็มใจไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายอย่างนี้จบเลยป่ะคะ
ก็ถ้ามันสร้างสรรค์ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ในเชิงหลักการเราต้องบอกว่านี่อำนาจนิยมนะ

ใช่ไหมนี่อำนาจนิยมเราจะบิดว่าคุณสมัครใจแล้วจะถูกต้องตามหลักการไม่ใช่
เหมือนกันกับลักษณะที่ธนายรณรงค์บอกคือสมมุติถ้าเราพูดในมุมกฎหมาย
อาจจะมีอาจจะมีมิติของการเสียเปรียบในแง่ของการเข้าร่วมโดยสมัครใจ

ใช่ไหมคะแต่ในทางสังคมคุณพนุวัฒน์กำลังจะบอกว่าอันนี้แหละที่ต้องถกเถียงกัน

ว่าลักษณะสมัครใจมันมาจาก ยังไง ผมสมัครใจ
ผมสมัครใจให้พี่ให้พี่จอมขวัญเอาไม้ตีหัวผมในทางนิติศาสตร์พี่จอมขวัญผิดไหม

นั่นแหละโดยหลักการมันผิดไง เท่านั้นเอง
อย่างตอนที่เราลงไปหาคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าลูกจะไป

เหมือนกับที่พี่บีเขาเล่าก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมคะ
ตอนที่ตอนที่คุณพานุวัฒน์ลงไปไม่ได้เจอทางฝั่งกลุ่มอีกน้องที่ลงมือใช่ไหม ใช่

ข้อมูลที่เราได้มามันมีอะไรนอกเหนือจากที่พี่สาวเขาเล่าบ้างไหมคะ
ก็ประมาณเดียวกันครับมันจะมีอย่างเช่นไอ้เชิงรายละเอียดอะ
แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ข้อได้จริงไงแต่น้องยืนยันมาอย่างนั้น
ซึ่งก็ตรงแต่อย่างน้อยคือตรงกับที่พี่บีเขาบอกก็คือว่า
ตัวเล็กกว่าเขาก็เลยสงสัยว่าเตะสามทีทำไมน้องเขาถึงเป็นขนาดนี้

จริงก็ผมว่าตำรวจพอเห็นสภาพบาดแผลวันแรก
ก็น่าจะรู้มั้งว่าไม่ได้เป็นอุบัติเหตุอะไรหรอก

จอมแม่บอกว่าตำรวจมาหาแม่ครั้งเดียว
หายไปเลยจนเป็นข่าวดัง

นายกประยุทธ์มาพูดเมื่อเย็น
มาร้อยเวรปฏิบัติดีมาก

แล้วก่อนหน้านั้นหายไปไหน เอ่อใน
ในพื้นที่นครปฐมถือว่ามีสถานศึกษาเยอะไหมคะ ถ้าเทียบต่อพื้นที่ เยอะครับ เยอะมากเป็นเป็นเมืองสถานศึกษา
ก็เพิ่งมาพูดหลังเป็นข่าวนะแชร์กันเยอะมากมาก
เบื้องต้นค่ะเดี๋ยวดิฉันให้คุณพนวัฒน์ปิดท้ายก่อนเดี๋ยว
ที่ทนายเอกนะคะคุณพนุวัฒน์เรื่องนี้เนี่ยในส่วนของการลงไป
ในฐานะแอดมินเพจแอนตี้โซตัสเนี่ยค่ะจะ
จะไปขนาดไหนเพราะไม่ได้เจอบ่อยนะ

พนันกับผมไหมไม่เกินสองปีมีอีก
แล้วเรื่องนี้พอหมดพื้นที่ข่าวก็ยังเงียบ
สำหรับอันนี้พูดในกรอบของมัธยมด้วยซ้ำใช่ไหม
มัธยมสายสามัญนะนะ ใช่พนันกับผมได้เลย

ที่สมองขาดอากาศหายใจแล้วก็นอนรอเวลา

แทบจะยืนไม่อยู่ด้วยซ้ำไปน้ำตาคลอเบ้าจนแบบ
ผมแทบจะไม่อยากคุยอะไรต่อเลยด้วยซ้ำ อืมค่ะ
ปัญหาคือมันจะเกิดอีก
เพราะปัญหานี้มันเกิดจากรัฐไทยวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิด
คนทำข่าวรับน้องมีทุกปี คนเจ็บคนตายมีทุกปี
แต่คนกระทำไม่เคยมีข่าวเลยว่าได้รับการลงโทษแล้ว
แล้วก็จะเกิดอีก จะตายอีกจะเสียหายอีกอืม
และจะเป็นอย่างนี้วนไปเรื่อยเพราะปัญหาอยู่ที่รัฐไทย

คือเรื่องนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่ากระทรวงศึกษาธิการ
ก็ต้องมีการดำเนินการกับผู้บริหาร
ว่าทำไมถึงเกิดประเพณีแบบนี้ขึ้นมาได้แล้วก็ตัวเองไม่รับรู้อะไรเลยเนี่ย
หรือแม้แต่ล่าสุดก่อนที่ตำรวจจะตั้งข้อหาวันนี้เนี่ย
โรงเรียนบอกว่ารอผลตำรวจสรุปสำนวนก่อนถึงจะมีการอธิบาย
ซึ่งผมเห็นว่ามันไม่ควรเป็นแบบนั้น
โรงเรียนสามารถหาข้อเท็จจริงของโรงเรียนได้
แล้วบอกกับผู้ปกครองว่าอะไรมันเกิดขึ้น

พอถึงเวลาขึ้นมาพอเรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ย

โอเคไม่ได้เกิดในโรงเรียนอะใช่
แต่ว่าการติดต่อสื่อสารประเพณีตัวนี้
มันเกิดขึ้นมาเพราะว่ารุ่นพี่รุ่นน้อง
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันคือการรับน้องนั่นแหละ
แต่วิธีการในการรับเพราะว่าจะด้วยอะไรก็ตามแต่

เพราะงั้นแสดงว่าที่ใช้อยู่ปัจจุบันไม่เพียงพอ
ไม่งั้นเดี๋ยวก็กลับมาคุยกันเรื่องนี้อีก อืม

แบบเผื่อว่าทางครอบครัวจะได้ดูอยู่
ถ้าบีดูอยู่ก็คือว่าเอางี้เดี๋ยวเราก็ช่วยกันภาวนาให้ปฏิหารเกิดขึ้นจริงนะคะ
ถ้าน้องกรยังรับรู้อย่างน้อยเขาต้องรับรู้ว่าทุกคนก็อยากให้ปฏิหารเกิดกับเขา

พอดีผมประสานกับกรมคุ้มครองสิทธิ์แล้วก็ยุติธรรมจังหวัดให้แล้ว
พรุ่งนี้น่าจะไปหาน้องแล้วก็อาจจะเยียวยาเรื่องเงินกองทุนยุติธรรมอะไร
อาจจะมีบ้างประสานเบื้องต้นและพยายามจะหาองค์กรอื่นเพิ่มให้

แต่ว่าคดีจะไปถึงไหนอันนี้อยู่ที่ตำรวจค่ะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวโชว์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ